สวมกอดลูกหอมแก้มพ่อ
เพราะว่าพ่อเนี่ยถูกตำรวจจับได้เนื่องจากไปขายยาเสพติดนะคะ

โดยนายจำลองฉัดเขื่อนแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้ต้องหาค่ะก็ได้หอมแก้ม
แล้วก็บอกลาลูกสาวลูกสาวยังเล็กอยู่เลยสามขวบเอง
แล้วก็ภรรยาก็ไปกอดนายจำลอง
หลังจากนั้นนายจำลองก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจทหารเขาไปล่อซื้อยาบ้าจากนายจำลอง
นายจำลองเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ที่อยู่ภายในปั๊มปอตทห้างฉัด
ถนนสายลำปางเชียงใหม่เขตตำบลเวียงตาล

ใส่ไว้ในซองพลาสติกใสมามอบให้
แล้วก็รับเงินห้าร้อยบาท
ที่เป็นเงินที่เจ้าหน้าที่เขามีการถ่ายเอกสารเอาไว้แล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็รวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
นายจำลองก็บอกว่าช่วงสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีในอ๋องเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ที่เชียงราย
เคยต้องโทษด้วยกันในเรือนจำกลางลำปาง

นายอ๋องก็เลยแบ่งยาบ้าให้กับนายจำลองจำนวนนึง
ส่วนหนึ่งนายจำลองก็เอามาเสพเอง
แล้วก็แบ่งเอาไปขายเม็ดละร้อย

เมื่อกี้เขาก็เลยล่อซื้อด้วยเงินห้าร้อยบาท
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปตรวจค้นที่บ้านพักนะคะ
ที่บ้านหัววังที่ตำบลห้างฉัด

แล้วก็ก่อนที่นายจำลองเนี่ยจะถูกเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถเนี่ย
ก็เข้าไปหอมแก้มลาลูกสาวสามขวบค่ะ
ลูกสาวก็หอมแก้มพ่อกลับ

เมื่อกี้ก็มาสวมกอดด้วยความรัก
ใครที่เห็นภาพนี้ก็บอกว่าโอ้สะเทือนใจจังเลย
ทำให้ครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกัน